ช่วงนี้มีข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์มาเตือนภัยกันเลยนะคะ
ใครที่ชอบคิดว่าแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนะ
ต้องเตือนไว้เลยนะคะมีผู้หญิงวัยสิบเจ็ดปีคนหนึ่งยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ
ขับรถกระบะของที่บ้านมาเพื่อนที่นั่งที่เรียนหนังสือด้วยกันเนี่ยนั่งมาข้าง
แล้วก็มีเด็กอนุบาลนั่งตักอยู่หนึ่งคนข้างหลังเป็นน้องชายสองขวบคนหนึ่งสี่ขวบคนนึง
น้องชายน้องสาวมากันทั้งหมดห้าชีวิตขับรถมากำลังจะกลับบ้าน
แล้วปรากฏว่าอุ๊ยจะซื้อของก็จอดรถไว้แล้วก็ลงไปซื้อของกันกับเพื่อน
กะว่าลงไปแป๊บเดียวเองให้น้องรอในรถก็แล้วกันจะได้เย็น
ก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วตัวเองก็ลงไปเขาบอกไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
กลับออกมาเห็นเด็กสามคนยืนจ๋องอยู่หน้าร้านที่เขาซื้อของ
แต่รถหายไปแล้วอ้าวคนร้ายขโมยรถไปเลยนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเลยพอรู้เรื่องเนี่ย
เป็นหน้าร้านเครื่องเขียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ถนนราชการรถไฟ
ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสะเกดก็ไปคุยกับน้องวัยสิบเจ็ดปีคนขับนี่แหละค่ะ
บอกว่าช่วงที่เธอจอดรถแล้วลงไปซื้อของเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีเลยจริงนะ
เขาบอกวันเกิดเหตุคือหกมิถุนายนค่ะเธอขับรถกระบะกลับจากโรงเรียน
ตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเนี่ยมากันทั้งหมดห้าชีวิตเพื่อนนั่งเบาะผู้โดยสาร
น้องเรียนอยู่ชั้นอนุบาลนั่งตักเบาะหลังเป็นน้องชายกับน้องสาวสองขวบคนหนึ่งสี่ขวบคนหนึ่ง
อย่างที่บอกระหว่างทางแวะจอดรถซื้อของที่ร้านเครื่องหน้าร้านเครื่องเขียนนี่แหละ
กับเพื่อนแล้วน้องที่นั่งตักลงไปซื้อของอืมน้องชายกับน้องสาวสองขวบกับสี่ขวบอะครับ
อยู่ข้างหลังรถกระบะก็นั่งรอ รถไม่ดับ สตาร์ทเครื่องเอาไว้เพราะคิดว่าเอ้ยแป๊บเดียวนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นลองฟังเสียงเธอหน่อย
พอสั่งคนงานสั่งพนักงานเอาของขึ้นรถก็บอกว่าพี่คะกจสี่สี่หกห้าศรีสะเกดนะคะหน้าร้านค่ะจอดหน้าร้าน
พี่คนงานที่กำลังแบกของขึ้นมาหนูก็เขาก็เดินหนูก็เดินตามหลังออกมาแล้ว
หนูก็เลยเอ้ารถหนูหายพี่คะรถหนูหายค่ะ
แล้วคือมองขวามาก็เห็นน้องสองคนยืนรออยู่หน้าร้านที่มีเก้าอี้หน้าร้าน
แล้วก็เลยตั้งสติว่าเออกดโทรออกเบอร์ฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่ง
ระหว่างที่โทรแล้วก็คุยก็คือพี่พนักงานขับรถจักรยานยนต์
พาตามหาคิดว่ามันน่าจะยังไม่ไกล
ก็เลยตัดสินใจนั่งรถมอไซค์กับพี่เขาตามหาแต่ว่าไม่เจอค่ะ
คือจังหวะที่เธอลงไปซื้อของมีคนร้ายเป็นผู้ชายมาเดี่ยวเลยนะ
ไปชี้แล้วบอกเลยบอกว่าจะลงไม่ลงถ้าไม่ลงจะจับไปด้วยนะ
น้องเขาก็กลัวค่ะเด็กสองคนยังดีนะ
สองคนเลยรีบลงจากรถแล้วคนร้ายก็ขับรถออกไปเลย
ดีไม่เอาเด็กไปด้วย ใช่ทีนี้พ่อของเจ้าของรถว่ายังไงบ้าง
ที่เป็นเจ้าของรถตัวจริงนั่นแหละ ที่ลูกสาวเอารถมาขับเนี่ย
ลูกโทรไปบอกพ่อว่ารถหายพ่อเข่าสุดเลยค่ะอืม
พ่อก็คือนายรักชาติฤทเดชเนี่ยนะคะบอกว่าโอ้โห
รถคันนี้น้ำพักน้ำแรงทั้งชีวิตเลยนะ
เวลาจะไปไหนมาไหนไปท่องไปเที่ยวกินโค้งกินข้าวกันอะ
ก็รถคันนี้แหละไปกันทั้งครอบครัวแต่ก็พยายามตั้งสติ
แล้วก็รีบไปแจ้งตำรวจค่ะ ลูกโทรแจ้งว่าไม่เจอรถนี่
ไม่เห็นรถซื้อของออกมาไม่เจอรถนี่ผมผมเกือบเข่าอ่อนเลยครับ
เพื่อจะมาเป็นรถคันนี้ได้ก็โอ้ใช้เวลานานพอสมควรครับ
ไปไหนจะไปด้วยกันทั้งครอบครัวนะครับเพราะเป็นรถอ่า
ซื้อมาใช้กับครอบครัวแล้วก็ไปธุระต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ใช้คันนี้แหละครับ
เป็นประจำแจ้งว่าไม่เจอ
แต่ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยนะฮะคืออายุสิบเจ็ดเนี่ย
ยังทำใบขับขี่ไม่ได้นะ ยังขับรถไม่ได้ค่ะอืม
ต้องสิบแปดตามกฎหมายต่อให้ขับได้เนี่ย
แต่คุณเอามาขับบนท้องถนนคุณก็ผิดกฎหมาย

แต่ว่าน้องเข้ามาขับแล้วมันก็เจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้คนที่เป็นผู้ประสบเหตุจริงจริงอะ
ที่ได้เห็นทั้งหน้าคนร้ายแล้วก็ได้คุยกับคนร้ายด้วย
ฟังน้องเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
มาคนเดียว แล้วเพื่อนก็ไล่หนูออกไปแล้วต่อไป
บอกไปเลยลูกบอกขึ้นไปเลย
แล้วต่อไปหนูก็ลงน้ำหน่อ
เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นถ้าหนูบ่ลงไปเพิ่นก็จะจับหนูไปแล้วน้องก็ด่าเพิ่นก่อน
ว่าถ้าถ้ามึงตีกูน้องจะตีคืน
เขาหน้าตาเป็นยังไงนะอะเล่าให้ฟังหน่อย
เพิ่นหน้าตาเหมือนโจร แต่เพิ่นเป็นโจรอีหลี
แต่งตัวยังไงนะรูปร่างเตี้ยยังไงอะไรยังไง
เพิ่นเตี้ยแล้วเพิ่นก็ใส่สูทสีดำกับเกงสีดำ เด็กอะ

น้องบอกหน้าตาเนี่ยเป็นโจรเลยโจรแน่แน่ หน้าตาเหมือนโจรเขาต้องเป็นโจรแน่ๆเลยค่ะ
ก็โจรจริง มาเป็นแบบแผนเป็นรูปแบบเลยนะ สีดำแบบเนี้ยเลยโจรแน่ ครับ
ความคืบหน้าทางคดีหน่อยดีไหมคะพันตำรวจโทธานินอินกองรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษบอกว่า
แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเบาะแสที่ประชาชนส่งมาผ่านทางโซเชียลก็ตรวจสอบแล้ว
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะว่าเป็นใครไปเจอมาว่าคนร้ายคนนี้ไปขับรถยนต์ที่ขโมยมา
เฉียวชนกับแท็กซี่ในกรุงเทพเมื่อช่วงดึกคืนวันที่เจ็ดด้วย
ตอนนั้นคนขับแท็กซี่ก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่มาเฉียวชนเนี่ยเป็นคนร้ายที่ขโมยรถมาอีกทีนึง
ก็ไปตกลงเจรจากลายเกลี่ยค่าเสียหายกันที่สอนอพหนโยธิน
แต่คนร้ายหลบหนีไประหว่างทาง
เขาขอทะเบียนรถแล้วก็บัตรประชาชนของคนร้ายเอาไว้
อืมก็เลยตามตัวเจอแล้วรู้เลยว่าคนร้ายตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะ
บัตรประชาชนคุณมีอะไรอยู่บ้างล่ะครับมีชื่อมีนามสกุลอ่า
วันเกิดที่อยู่ใช่มีครบเลยตำรวจรู้หมดแล้วว่าคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็เดี๋ยวจะเรียกพยานมาชี้ภาพยืนยันตัวคนร้ายแล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้หมายจับออกแน่นอน ยังค่ะ ก็ยังไม่ได้รถคืน
อ้าวก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร